มุกดาหารเมื่อวานนี้ผู้ชายคนหนึ่งนั่งกินข้าวกับคนในครอบครัว
แล้วมีวัยรุ่นสองคนมาตะโกนเรียกเขาก็ออกไปแล้วหายไปทั้งคืน
รุ่งเช้าไปกลายเป็นศพอยู่ข้างถนน
ครอบครัวก็เลยคิดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่าก็ยังไม่มั่นใจ
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันนะครับ
ชาวบ้านพบศพนายอดุลใจทัศน์หรือไอซ์อายุ สามสิบห้า ปี
นอนเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่บนถนนลาดยางบริเวณบ้านโคกพัฒนา
ตำบลนาเสม็ง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารช่วงเช้าวันนี้
สภาพศพพบรอยถลอกบริเวณคางและใบหน้าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
เจ้าหน้าที่เร่งนำศพส่งชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ประสงค์

วันนี้ตำรวจได้เชิญตัวแม่และครอบครัวของผู้ตาย
สอบปากคำที่สถานีตำรวจภูทรดอนตานจังหวัดมุกดาหาร
นางยกใจทัศน์แม่ของผู้ตายบอกว่า
เมื่อวานนี้ลูกชายได้มาหาตัวเองที่บ้านสวนพร้อมกับทานข้าวร่วมกัน
ต่อมาเวลาประมาณสิบสี่นาฬิกามีผู้ชายมาตะโกนเรียกลูกชายที่หน้าบ้าน
ที่ลูกชายจะเดินออกไปหาจากนั้นลูกชายก็หายไปตลอดทั้งคืน
ก่อนที่จะมีคนไปพบศพลูกชายนอนเสียชีวิต
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านออกไปอีก สี่ กิโลเมตร
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของนายอดุลมีชาวบ้านและญาติเดินทางมาช่วยงานจำนวนมาก
หลายคนต่างสงสัยในปมเหตุการณ์ตายครั้งนี้

ของผู้ตายคือนางสาวสิดาพรเสริมศรี
บอกว่าเลิกลากับอดีตสามีได้ประมาณห้าเดือน
ตลอดเวลาที่คบกันนายไอซ์ไม่เคยมีปัญหากับใคร

ส่วนการตายครั้งนี้มั่นใจว่าอดีตสามีถูกฆาตกรรม
แต่จะมาจากสาเหตุใดนั้นเธอไม่อาจทราบ
รู้แต่เพียงว่าอดีตสามีเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่ที่แน่แหละชาวบ้านเองครอบครัวเองเชื่อว่ามันน่าจะถูกฆาตกรรม เพราะอะไรครับบาดแผลหรือว่าลักษณะของศพ ใช่ ก็ ไม่รู้อะ แต่แบบ ถ้าเกิดอุบัติเหตุ
เขาก็ต้องขี่รถไปเองไปล้มเองประมาณนี้ ไปยุ่งกับยาเสพติดหรือว่าไปการพนันไปขัดแย้งอะไรกับใคร การพนันนี่ก็ไม่ค่ะเขาไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นแต่ยายาเสพติดนะแบบ
มันจะมีบางครั้งบางคราว
ประมาณนี้ค่ะ ก็มีบ้างค่ะ
ขณะที่พ่อของผู้ตายมั่นใจว่าลูกชายมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนเรื่องยาเสพติด
นำมาสู่สาเหตุการถูกฆาตกรรมครั้งนี้

แล้วคิดว่าที่เขามาเสียเนี่ยเขาน่าจะเกี่ยวเรื่องยาไหมครับ?
ครับผมคิดว่าจะเกี่ยวเรื่องยา

ก็ไม่รู้เพราะว่าไม่คุกคีกับลูก

ตำรวจยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำครอบครัวและคนใกล้ชิด
เพื่อขยายผลตามหาสองชายวัยรุ่น
ที่ไปเรียกผู้ตายออกจากบ้านเมื่อวันก่อนก่อนพบเป็นศพ
รวมทั้งรอผลชนะสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้ง
เบื้องต้นตั้งปมไว้สองประเด็นคือการถูกฆาตกรรมและอุบัติเหตุ
วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน